คุณผู้ชมคะนางงามสาวสวยค่ะ

ล่าสุดค่ะก็มาเยี่ยมเยือนที่ประเทศไทย
แฟนนางงามบอกเลยโอ้โหคุณหน้านี่บาน
ชื่นชมความสวยงาม ไปรอต้อนรับกันถึงสนามบินเลยนะคะ
สวยงามมากเลยคุณดูนะเรียบร้อยดูผู้ดีทุกระเบียดนิ้วเลยค่ะคุณ
เพื่อร่วมรณรงค์แคมเปญยุติสงคราม
นะคะแล้วก็ความรุนแรงทุกรูปแบบ
แล้วก็มีคุณนวัดอิสระไกรศรีนะคะ
แล้วก็แฟนนางงามเลยนะมารอต้อนรับกันอย่างอบอุ่นทีเดียวค่ะ

รวมถึงยังได้เผยความประทับใจที่มีต่อเมืองไทยด้วยค่ะ

และคุ้มใจมากที่มีคุณเซียทตลอดเมืองไทย
มันเป็นทางคุณที่ฉันดูสิ่งสุขที่จะคิดว่าจะสร้างขุมัน
และที่คุณสร้างทางโทษส่วนใหญ่
เรื่องคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ฉันเดิมรักไม่ได้
ไปแล้วนะคะ มาฟังน้องแพมเปรมิกากันบ้างดีกว่าค่ะ ก็ได้ขอบคุณกำลังใจนะคะ จากแฟนๆนางงามชาวไทยเช่น
Paradise Cape Heritage จากผู้สนับสนุนค่ะ ติดไม้ติดมือมาฝากแฟนนางงามชาวไทยด้วยนะคะ รู้สึกดีใจมาก ๆ ค่ะ
ที่เราไประดับ แบบระดับโลกขนาดนี้
แล้วเราได้ท็อปสิบมาก็ถือว่าดีมาก

จะขอบคุณทางโซเชียลมีเดียไปค่ะ
หลังจากนี้แล้วก็จะพยายามขอบคุณทุกคน

ก็เลยไม่ได้ขอบคุณทั่วถึงสักเท่าไหร่
แต่ก็หลังจากนี้จะพยายามขอบคุณทุกคนนะคะ
เวทีนางงามไม่ได้ประกวดแค่ความสวยอย่างเดียวนะคะ
แต่ยังต้องมีความสามารถด้วยถึงจะคว้ามงกุฎมาได้
เพราะว่าต้องไปเป็นกระบอกเสียงต่อให้กับผู้หญิงทั่วโลกเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะและช่วงนี้คือกระแสข่าวเวทีประกวดนางงามต่าง
ค่อนข้างมาแรงเลยทีเดียวคุณเวทีมิสแกรนเนี่ยก็ใช้ได้อยู่
ส่วนตอนนี้ที่พูดถึงเยอะก็เวทีจะเป็นมิสเอิร์ส
หลายคนพูดถึงกันเยอะมากแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างหนาหู
แต่ว่าขนาดแพมเองสวยขนาดนี้ก็ยังโดนวิพากษ์วิจารณ์อยู่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นมันมีคอมเมนต์หนึ่งอ่านแล้วก็รู้สึกสะกิดใจอยู่เหมือนกันยังไง
เขาบอกว่าต่อให้สวยระดับนางฟ้าก็ไม่สวยไปกว่าคนที่ติหรอก
นั่นไงจะต้องสวยขนาดไหนถึงจะถูกใจคุณหรือ
ก็ว่ากันไปแบบนี้อย่างที่คุณบอกแหละว่า

สวยจากภายในแล้วก็ความคิดด้วยนั่นเองนะคะ